นี้พูดกันถึงเรื่องของถนนศรีลม
ในการเปิดเล่นน้ำสงครานนะครับ

คนที่ชอบความคึกคักสนุกสนานในการเล่นน้ำ

ว่าถนนศรีลมในการเปิดเล่นน้ำสงกรานในปีนี้

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณมาซิรีกล่อมแก้ว
รายงานมาจากถนนศรีลมครับ

ตั้งแต่แยกสาราแดงไปจนถึงแยกนารารมค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะบรรยากาศคึกคักมากมากค่ะ
มีประชาชนนะคะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ

สำหรับบรรยากาศการเล่นสงกรานที่สองฝั่งถนนสีลมแห่งนี้นะคะ
ทุกเพศทุกวัยนะคะถือปืนฉีดน้ำ
พร้อมฉีดน้ำกันอย่างสนุกสนานในค่ำคืนนี้ค่ะ
ในปีนี้นะคะทีมข่าวพบว่ามีหลายคนก็ร่วมแต่งกายมาตามกระแสละครดังค่ะ
พวกเธอนะคะตั้งใจเช่าชุดไทยมาเปียกที่ศรีลมโดยเฉพาะ
โดยทั้งหมดระบุว่าแม้ปีนี้จะแต่งตัวตามกระแสละครดัง อยากจะเป็นแม่หญิงการะเกดบ้าง
แต่ว่าปีต่อไปก็จะไม่พลาดที่จะแต่งกายอนุรักษ์ความเป็นไทยในรูปแบบนี้อีกค่ะ
ก็หนึ่งเลยก็ตามนะคะตามละครด้วยแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ด้วย
ปกติเป็นคนชอบใส่ชุดไทยด้วยค่ะ
นะคะ ใช่ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็สนุกนะคะ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งชุดอีกแบบหนึ่งที่ใส่แล้วทำให้
เป็นตัวตัวเองด้วยนะคะ เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันนะคะ ที่เดินทางมาถึงประเทศไทย
เทศกาลสงกรานต์ถึงหนึ่งสัปดาห์ด้วยกัน และตั้งใจที่จะแต่งชุดไทยมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่โดยเฉพาะ เพราะชื่นชอบในประเพณีและวัฒนธรรมไทยค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ดูจะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
ก็เห็นจะเป็นตามหน้าสถานบันเทิงในใต้ใต้ตรงใต้สกายวอล์กนะคะ หรือตรงบริเวณใต้ บี ที เอส ศาลาแดงค่ะ
สงกรานต์ถนนสีลมปีนี้นะคะจัดขึ้นสามวันค่ะคือตั้งแต่วันที่สิบสาม
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้จัดงานภายใต้คอนเซปต์สงกรานต์ถนนสีลมปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ค่ะ
โดยนายวัลลบสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้มีการประเมินว่าปีนี้มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำที่ถนนสีลม

อาจจะเป็นเพราะว่าบริเวณใกล้เคียงอย่างสวนลุมพินี
มีการจัดงานสงกรานพร้อมกับขอความร่วมมือ
แต่งกายให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยของตนเองนะคะ
ที่สำคัญก็คือว่านักท่องเที่ยวนั้นบางทีเขาก็ไม่ทราบนะครับ

เราก็ต้องปฏิเสธการไม่ให้เข้า

เจ้าหน้าที่ก็ยังคงคุมเข้มการเล่นน้ำสงกราน

รวมทั้งไม่ฉวยโอกาสลวนลามผู้อื่นจากการเล่นน้ำสงกราน
เพราะจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

ซึ่งมีสองฝั่งของถนนศรีลมเช่นเคยนะคะ

จะมีนักท่องเที่ยวมาแจ้งความกระเป๋าหาย
ทางตำรวจเองจึงได้ฝากเตือนผู้ที่จะมาเล่นน้ำนะคะ
ว่าให้พกของมีค่ามาให้น้อยที่สุด
เพราะแม้ว่าจะตรวจเข้มแล้วก็ยังมีมิจฉาชีพอยู่ค่ะ
เหลือเวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะคะในค่ำคืนนี้
ถ้าใครอยากจะมาเปียกปอนที่นี่ก็มาได้เลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศโดยรอบนะคะคึกคักมากรวมไปถึง

ใครจะเดินทางมานะคะ แนะนำว่าให้มาโดยรถสาธารณะจะสะดวกที่สุดค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วค่ะ
ไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนสีลมค่ะ

ก็แสดงว่าให้เล่นน้ำถึงประมาณเที่ยงคืน
ใช่ปิดถนนถึงเที่ยงคืนคือเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนแบบนี้